ไม้แปลกก็มานะคะที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ปกติแล้วนะคะกล้วยที่มีปลีปลีนี่เขาจะปักลงดิน
เขาจะทิ่มลงดินแบบนี้ใช่แต่ว่ากล้วยที่หน้าบ้านของคนคนนี้นะคะใน
เป็นชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้ค่ะ
อ่าแปลกเหมือนกันเนาะ ต้นกล้วยน้ำว้ากาบขาวนะคะ
ปลีชี้ฟ้าความสูงประมาณสองเมตรค่ะอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่สามนะคะ
หมู่ที่หนึ่งตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองของนายประเจิดยิ้มนิน
อายุห้าสิบเก้าปีค่ะก็มีเพื่อนบ้านนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
ไม่ขาดสายอ่าแบบนี้ เจ้าของก็เชื่อว่ากล้วยต้นนี้ไม่ธรรมดา
เพราะว่าสามปีที่ปลูกมาออกเครือใหญ่มีกว่าสิบหวีและแตกหน่อออกต้นจำนวนมาก
เมื่อวานนี้เจ้าของก็เพิ่งที่จะสังเกตนะคะเห็นปลีกล้วยเนี่ยโผล่มากลางยอด
ชี้ขึ้นฟ้าอีกด้วยนะคะก็ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูทางไลน์

ตามระเบียบเดินทางมาไม่ได้มาตัวเปล่า

บูชาขอพรกันทั่วหน้าขอลาบดีกว่า
แน่นอนก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ